วันนี้ศาลจังหวัดขอนแก่นอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้นให้ประหารชีวิต
สสขอนแก่นพรรคเพื่อไทยนะครับในคดีจ้างวานฆ่าอดีตประหลัด
อบจจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ไม่ให้อ่าไม่
ประกันตัวด้วยนะครับทำให้ต้องพ้นสมาชิกภาพ

ออกจากศาลปุ๊บแล้วก็ไปหาป๊าป๊าเลย ที่วัด ค่ะ ตรงไป ที่วัดค่ะ บอกอะไรกับท่าน ก็บอกว่าถ้า คนที่ทำผิดเขาก็ได้รับโทษอย่างที่เขาสมควรได้รับป๊าป๊าก็ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว

ที่ผู้ก่อเหตุได้รับโทษครบทุกคนของรำ
ถิติยานีโคตรทุมภรรยาและบุตรสาวของนายสุชาติโคตรทุม

หลังต้องทนทุกข์มานานกว่าหกปี
พวกเขาบอกว่าไม่เคยคาดหวังกับผลคำพิพากษาในวันนี้
แต่หลังสารพิพากษาประหารชีวิตนายนวัดต่อเจริญสุข
สขอนแก่นพรรคเพื่อไทยในความผิดฐานจ้างวานฆ่าบิดา
ปลดชนวนที่ติดค้างในใจของครอบครัวไปได้
ย้อนไปเมื่อ สาม พฤษภาคม สองพันห้า
ข่าวการเสียชีวิตของนายสุชาติโคตรทุม
หลัดอบจขอนแก่นที่บริเวณหน้าบ้านพักของตัวเอง

ที่ตำรวจตั้งทีมเฉพาะกิจเร่งสางคดีให้ได้
เพราะเกิดขึ้นกับข้าราชการระดับสูงในจังหวัด
หลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ขณะที่นายสุชาติกำลังขับรถออกจากบ้าน
ปรากฏคนร้ายขับรถกระบะสีดำมาขวางที่หน้ารถ

มือสังหารทั้งสองคนได้ใช้อาวุธปืนยิงนายสุชาติหลายนัด
นอนสิ้นใจอยู่ข้างรถยนต์

ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
และขนาดจุดสามแปดจำนวนแปดนัด

ตำรวจคาดมือสังหารเจ็บแค้นแทนนาย

ประเด็นก็คือทั้งคำให้การของ
ผู้ร่วมกระทำผิดในคดีที่แล้วที่เรา

ท่านก็เชื่อว่าเป็นการให้การที่เกิดขึ้นโดยทันทีทันใด

แม้พยานจะมากลับคำชั้นศาลก็ไม่เป็นเหตุให้เชื่อ
ส่วนในเรื่องที่ท่านฝ่ายจำเลยสู้ในเรื่องการใช้โทรศัพท์
ท่านก็พิเคราะห์ว่าเป็นไปมันไม่น่าเชื่อถือ
ก็มีเหตุผลในคำพิพากษา
เดี๋ยวดูคำพิพากษาเต็มๆจะให้เหตุผลได้ดีมากครับ
กล้องวงจรปิดทำให้ตำรวจสามารถออกไม้จับทีมสังหารได้สี่คน
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ผู้ต้องหาที่หนึ่งให้การซัดทอดว่า
ก่อนวันเกิดเหตุเขาได้พาพันตรวจโทสมจิตแก้วพรมกับพวก

และขับรถผ่านหน้าบ้านของผู้ตายเพื่อดูราดเหล่า
กระทั่งวันเกิดเหตุเขาได้ขับรถ
เฝ้าดูความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าบ้านของผู้ตาย
ส่วนพันตำรวจโทสมจิตกับพวกที่เหลือ
ซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ที่รถยนต์อีกคันหนึ่ง

จึงลงมือสังหารทันที
พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่า

อยู่ในการรับรู้ของดาบตำรวจวีรศักดิ์หนึ่งในผู้ต้องหา

จะปั้นแต่งเพื่อเอาผิดจำเลยได้

มักมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
เพื่อปกปิดการกระทำความผิดไว้

จึงยากที่จะหาประจักษ์พยานรู้เห็นได้
พยานหลักฐานโจทย์น่าเชื่อถือโดยปราศจากข้อสงสัย
จำเลยเป็นผู้ใช้ผู้อื่นฆ่าผู้ตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
พิพากษาลงโทษประหารชีวิต
และให้จำเลยชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนจำนวนสามแสนบาท

ใครสักคนไม่อยากให้ใครสักคนมีชีวิตอยู่ก็ทำได้อะไรเงี้ย

กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ
เมื่อนายนวัดถูกนำตัวเข้าเรือนจำระหว่างการยื่นอุทธรณคดี
เป็นผลให้สมาชิกภาพความเป็นสอสอของนายนวัฒน์

เพราะเข้ารักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
สนามเลือกตั้งสอสอขอนแก่นจึงจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน